เมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะพวก เราสามคนก็พอดีมีภารกิจ ฮะ
เสร็จอะไรก็ประมาณบ่ายสาม ทีนี้ ก็มาตรงห้องแต่งหน้า อ่า
มาเจอกายกายพงเกษมก็คุยทักทายอะไรไป
ประมาณสักบ่ายสามใช่ไหม เพิ่งมารู้ว่าเอ้า ครับ
ตอนบ่ายสามมีรถขนแก๊สพลิกคว่ำ
ไฟไหม้ลุกท่วมแล้วแถวบ้านในกายเลยคุณผู้ชมฮะลองดูดิ
ถ่ายอยู่บึ้มฮะถ่ายอยู่บึ้มเลย
แล้วมันหลายถังไงพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ตรงนี้คือบริเวณเชิงสะพานพระรามสามครับ
โอ้โหน่ากลัวจริงฮะเหตุเกิดเกือบบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
ตรงนี้คือฝั่งสอนอวัดพระยาไกรครับเขตบางคอแหลมที่กรุงเทพ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็พยายามจะเข้าไปดับไฟนะ พบว่าเป็นรถบรรทุกก๊าซ
หกล้ออ่าเป็นรถหกล้อด้านหลังเนี่ยมีถังก๊าซสี่สิบแปดกิโลกรัมสี่ถัง
แต่ยังไม่หมดนะมีถังสิบห้ากิโลกรัมอีกเจ็ดสิบแปดถัง อื้อหือ
แล้วก็ถังปิ๊กนิกอะถังเล็กอะอีก สามสิบเจ็ดถังครับ ครับ โอ้โฮ
ถังก๊าซหมดมีไฟลุกท่วมครับบึ้มบึ้มเป็นระยะระยะ
คนถ่ายก็ต้องอยู่ห่างหน่อยโอ้โอ้ คนขับรถบรรทุกหกล้อ
แล้วก็เด็กรถถูกแรงระเบิดอัดกระเด็นออกจากตัวรถนะ
แต่บาดเจ็บแค่เล็กน้อยครับโอ้โหนี่ โอ้โหคนกรี๊ด

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนอาคารใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านชุดแต่งงานครับ
แล้วก็สถานบันเทิงก็เสียหายไปด้วยฮะ
โอ้โหนี่ในร้านนี้น่าจะหนักอยู่เหมือนกันนะ ครับ